พ่อทำไมไม่คาดเข็มขัดอะคะ มันอึด
อะแต่แม่ แป๊บเดียวก็ถึงบ้านแม่แล้วเนี่ย
พ่อดื้อจังเลยหิวยังคะเนี่ย หิวแล้วเหรอหิวหิวแล้วค่ะ
เบอร์ไหน จิ๋วเบอร์หนึ่งร้อย
เลยเหรอพ่อ พ่อ ลูกหิว เบอร์หนึ่ง เลย กินอะไร ดีคะ ไข่ เจีย ว ไข่ต้ม แล้วไปถึงบ้าน ไปถึงบ้านย่าอยากกินอะไรลูกความสุขที่ได้อยู่พร้อมหน้า มีไข่ เจียวเอา ไปไข่ต้มแทนได้ไหม

ความสุขจากการรอคอยคนที่เรารัก
ใกล้ถึงแล้วค่ะคุณแม่ เจ้าตัวเล็กนี่
น้องวนอยู่ใหญ่เลย จ้า

ความสุขที่ไม่มีเรื่องร้าย

ถ้าเพื่อนร่วมทางยังทำผิดกฎอย่างไร้สำ

รักแม่ค่ะ
รักลูกเหมือนกัน

รักแม่ค่ะ
รักลูกเหมือนกัน

เล่นแล้วนะพี่มีเด็กผู้หญิงติดอยู่แล้วครับผม เอาเฮ้ย

คุณครับคุณ ผมมาจากร่วมกตัญญูครับ

พ่อ หนูจ๋า

นะไม่เป็นไรนะ ลงมาก่อนลูก ลงมาลงมา ช่วยด้วยครับ ไม่ต้องร้องนะลูกนะ ฝากด้วยนะครับ

ห่วงนะลูกนะ ไม่ต้อง หนูจะหาแม่

ลูกไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ ครับ
สองสาม ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
คุณพ่อมาแล้วนี่ไงทุกคนช่วยคุณพ่อแล้วนะ
คุณพ่อนะลูกนะ
ความสุข บนท้องถนน
คือการมีสำนึกเรื่องความปลอดภัยของทุกคนร่วมกัน
ห่วงใยทุกชีวิต เป็นมิตรทุกเส้นทาง
กองบังคับการตำรวจทางหลวง